คุณนกบอกว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว
คุณนกมีความรู้สึกว่ามีคนยืนอยู่ข้างหลัง

มันเหมือนมีคนมากระซิบข้างหูว่ารัชนก

คิดได้ว่าที่โรงแรมเนี่ยที่รีสอร์ทเนี่ย
เขาเหมือนเตรียมเหมือนตะเกียงเล็กเอาไว้เทียนไว้ให้จุดอะ

พอจุดแค่นั้นแหละครับสิ่งที่มันตามมาคือเสียง
เหมือนกับเสียงมือคนเปียกน้ำแล้วมันรูดกระจกครับพี่แจ๊ค

และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรานั้นยินดีที่จะนำเสนอนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์
สยองขวัญสั่นประสาทให้กับทุกท่านชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน
แต่ก่อนที่จะไปพบกับนักเล่าของเราในค่ำคืนวันนี้
ฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์อย่าเก็บไว้คนเดียว
และวันนี้นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวหลอนรอพบกับคุณผู้ชมอยู่แล้ว
ไปพบกับเขากันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเล่าเรื่องหลอนในสถานีผีดุของเรานั้นนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เป็นเจ้าของเรื่องเรื่องเล่าของคนกลัวผีภาคหนึ่งภาคสอง
วันนี้เขามาพร้อมกับเรื่องเล่าที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนกลัวผีครับ
เข้ามาพร้อมกับชื่อเรื่องว่ารัชนก

ระหว่างที่เราโทรคุยกันผ่านทางโทรศัพท์
กลับมานั่งคุยตรงนี้คนละอารมณ์กัน

แต่อยากจะบอกว่าอันนี้ผ่อนคลายสบายได้เลย
นะครับผมขออนุญาตถามก็แล้วกัน

ถ้าพูดถึงเรื่องของผีของสางความเชื่อ
ผมมีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณเซ็นเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์

ทั้งที่ผมไม่เคยไม่เคยเห็นผีนะ

กลัวแล้วก็เชื่อว่าโลกนี้มีผีเกินร้อย
เดี๋ยวต้องมาฟังเรื่องของคุณเซนวันนี้ครับ
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่ารัชนก

บอกกับผมว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วประมาณสามสิบปีที่แล้ว
ก็ได้ตกลงกับคุณเพื่อนกับเพื่อนทุกคนครับประมาณประมาณห้าคน
ที่จะไปเที่ยวเกาะแห่งหนึ่งกัน
เสร็จทุกรายทุกคนก็รู้ดีครับว่าก่ออะไร
ก็สมัยก่อนครับสามสิบปีที่แล้วโทรศัพท์ก็ไม่มีกันหรอก

ใช่ครับพี่แล้วก็ book in ผ่านออนไลน์ก็คงไม่มี
ส่วนมากก็จะไปหาเอาที่หน้างานครับ

คุณนกกับเพื่อนก็ได้ไปเจอบังกะโลที่หนึ่งนะครับ
รีสอร์ทที่หนึ่งที่เกาะชื่อดังเลย

บังกะโลแห่งนี้ครับอยู่ที่อยู่ท้ายหาดเลยครับอยู่ข้างในสุดเลย
แล้วก็ไปเจอน้องพนักงานต้อนรับคนหนึ่งเป็นน้องผู้ชายนะครับ
ก็น้องเขาก็พาไปแนะนำห้องให้
ห้องนี้ครับเป็นเหมือนบ้านหลังนึงแต่เป็นเหมือนห้องแฝด
แล้วทีนี้คุณนกเช่าแค่ห้องเดียวแต่อยู่กันหกคน
เจ้าของรีสอร์ทก็อนุญาตครับไม่มีปัญหาอะไร
แต่น้องพนักงานต้อนรับเนี่ยเขาบอกว่าพี่เห็นพี่มากันต้องหกคน
ห้องนี้ตอนนี้ห้าหกโมงเย็นแล้วก็ไม่มีใครอยู่หรอก

แถม คุณนกกับเพื่อนเห็นก็อุ้ยดีใจเลยได้ได้ขอบคุณและตกลง
พอน้องพนักงานต้อนรับกลับไปครับคุณนกกับเพื่อนๆก็ได้มาสำรวจพื้นที่ห้อง
ก็เป็นอย่างที่น้องเขาพูดจริงนะว่า ห้องอะมันเหมือนไม่มีไม่ไม่ได้รับการใช้งานมาพอสมควรนะพี่แจ๊คมีฝุ่น
ก็เลยตกลงกับเพื่อนว่าอย่างนั้นเอาห้องนี้เป็นห้องเก็บของแล้วกัน
เอาไว้เก็บเหล้าโซดงโซดากระโปรงกระเป๋าแล้วก็ไปพักกันอีกห้องที่เช่า
สภาพของบ้านหลังนี้นะครับมันเหมือนกับว่ายกสูงขึ้นมาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนมีบันไดตรงกลางเดินขึ้น
แล้วก็มี เทเลสนะครับระเบียงด้านหน้าทั้งสองห้องเลย แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งไว้ให้นั่งดื่มกินกันครับหน้าหน้าหน้าห้องทั้งสองห้อง
ข้างหน้าห้องนะครับมันจะเป็นเหมือนกระจก ทั้งบานทำด้วยไม้สมัยก่อนไม่ค่อยจะมีอลูมิเนียมกันนะฮะจะเป็นบานไม้กันทั้งสองห้องเลยเหมือนห้องแฝด
หลังจากที่สำรวจพื้นที่ห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดที่หลับที่นอนเสร็จแล้ว คุณ นก เขาได้ขอตัวจากเพื่อนๆเพราะเพื่อนๆอะเขาจะขอตัวไปเดินเล่นตามริมชายหาดแต่คุณนกไม่ไปด้วย

สมัยนั้นครับ มันสิ่งที่จะช่วยคุณนกได้ ในการอยู่คนเดียวอะเซาเบ้าสมัยก่อน คุณนกก็เอาเซาเบ้าอัดหูก็เปิดเพลงเสียงดังเลย คิดไว้ในใจว่าอีกสักพักเดี๋ยวเพื่อนก็มา ก็อีกสักแป๊บนึงนะครับอย่างที่คุณนกคิดเพื่อนก็กลับมาถึง คุณนกไม่เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง เพราะกลัวมันเสียบรรยากาอืมอ่าอ่าอ่า อ่า ครับ อืม ศในการเที่ยว หลังจากนั้นคุณนกกับเพื่อนๆครับก็นั่งดื่มกินกันที่หน้าห้องของตัวเอง ดื่มกินไปได้สักพักประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มครับ อืมอืม
ก็เลยขอตัวเพื่อนเพื่อนไปนอนแต่ก็มีเพื่อนอีกสามคนครับ
ในกลุ่มของเพื่อนเขาอีกห้าคนนั่นแหละ ขอตัวไปนอนด้วยเหมือนกัน
ก็จะเหลือคนอีกสองคนที่นั่งดื่มกินกันต่อ
สองคนนั้นผมให้ชื่อว่าคุณปลากับคุณไก่ครับ
คุณปากับคุณไก่เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับทอมบอยห้าวนิดนึง
นั่งดื่มกินกันไป คุณนกบอกว่า น่าจะสักพักหนึ่งคุณนกผลอยหลับไปครับ อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะประตูตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งเปิดประตูให้กูหน่อยเปิดประตูให้กูหน่อย
คุณนกก็งวงเงียขึ้นมาเฮ้ยแล้วใครไม่ไปล็อกประตูเพราะคุณนกเข้าคนสุดท้าย
ก็ไม่ได้ล็อกประตูคุณนกก็งวงเงียเดินไปเปิดประตูเป็นไรอะ
แค่เปิดประตูครับคุณปาคุณไก่รีบกระโดดเปิดประตูห้องกระโดดเข้าขึ้นเตียงขึ้นมาเลย
แล้วบอกว่าผีหลอกผีหลอกผีหลอกคุณนกก็เฮ้ยไอ้สองคนนี้มันเป็นคนขี้อำไปแล้วมันอำกูหรือเปล่าวะเนี่ย
ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็ล็อกประตูห้องก็จะเดินเข้าไปที่นอนตามปกติ
แต่ไม่ได้ทันไรครับ เสียงเคาะประตูดังก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกก๊อก
ในตอนนั้นคุณนกเล่าให้ผมฟังว่า บรรยากาศ ฝนมันมา ฟ้าร้องฝนแรงลมแรงมากครับ
คุณนกก็ได้ดูนาฬิกาของตัวเองว่าเฮ้ยอันนี้เพิ่งเที่ยงคืนเศษเอง
เวลาผ่านไปจากที่เธอเข้ามานอนแค่ชั่วโมงกว่าตอนนั้นฟ้าโล่งมาก
แล้วทำไมตอนนี้แพงฝนฟ้าขนองอากาศทำไมปรวนแปร
แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากครับคุณนกก็กำลังจะเดินเข้ามา
แล้วคุณนกก็พูดไปว่าใครอะ เงียบใครอะ ก็เงียบ เออ
แล้วพี่แจ๊คคิดสภาพ ห้องผนังที่เป็นกระจกครับ แล้วก็ฟ้าแลบข้างนอก
มันต้องมีเงานะครับพี่ ใช่แต่นี่ไม่มีอะไรครับ ไอ้ตอนจังหวะฟ้าแลบถูกไหม
คุณนกเริ่มใจไม่ดีแล้ว แค่นั้นนะครับแค่แป๊บเดียวเหมือนพล็อตหนังผีครับ
ยืนชะงักอยู่ คิดได้ว่า
ที่โรงแรมเนี่ยที่รีสอร์ทเนี่ยเขาเหมือนเตรียมเหมือนตะเกียงเล็ก

แสดงว่ารีสอร์ทแห่งนี้น่าจะไฟดับบ่อย
เธอก็เหมือนเออคงไม่มีอะไรหรอกไฟดับปกติฝนตก

พอจุดแค่นั้นแหละครับแล้วก็นั่งกับเพื่อนไป
พี่มากวนแกล้งพี่หรือเปล่าเนี่ยห้องนั้นมีอะไรหรือเปล่า มันมีอะไรพี่ผมก็ไม่รู้นะผมเพิ่งมาทำงานได้แค่เดือนสองเดือนเอง ครับ
คุณนกก็พูดตัดบทครับว่าเอ้ยอย่าไปว่าอะไรน้องเขาเถอะ
น้องเขาคงไม่รู้ ก็เช็คเอาท์แล้วก็ข้ามฟาก กลับมา
พอมาถึงบขศครับคุณนบก็คุยกับคุณไก่คุณปาว่า
มึงสองคนจะพูดกับกูหรือยังจะบอกให้กูฟังหรือยัง
โดนอะไร ใช่ว่าโดนอะไรมา คุณปาก็เลยพูดขึ้นมาครับ
ก็เมื่อคืนนี้ กูนั่งกินเหล้ากันต่อใช่ไหมไก่ไก่
สักพักน้ำแข็งมันหมด ก็เลยมองไปที่เหมือนเป็นบาร์ของของที่รีสอร์ทนะครับ
เขาไม่ได้ล็อกประตู ก็เลยถือวิสาสะไปเอาน้ำแข็งเข้ามาถังนึง ครับ
ก็นั่งดื่มกินกันต่อสักพักโซดาหมด
คุณไก่บอกว่าเฮ้ยโซดาอยู่ในห้องห้องที่ได้แถมมานั่นแหละ
เดี๋ยวกูไปเอาให้ แต่คุณปาเล่าว่าคุณไก่อะเดินไปอยู่หน้าห้อง
แล้วไม่เดินเปิดประตูเข้ามาในห้องสักทีเหมือนเดินคนตัวค้างตัวแข็งอยู่ครับ อืม
กูก็ตกใจว่ามันเป็นไร เรียกมันเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ไม่หันมา
คุณตาก็เลยเดินไปใกล้ใกล้แล้วสิ่งที่กูเห็นน่ะ
มึงจำได้ไหมนก เราตอนที่เราเข้าไป survey สำรวจห้องอะเราไม่ได้ปิดผ้าม่าน
แล้วกูเห็น สิ่งสิ่งหนึ่งที่กูเห็นอยู่ข้างในห้องนั้นน่ะ คือผู้หญิงผมบ๊อบ
เสื้อสีส้มกระโปรงขาวพริ้วยาวเลยเข่ามา
หน้าขาวซีดแล้วมองมาที่กูสองคน
ที่ที่เหลือก็อย่างที่มึงรู้นั่นแหละ คุณนกก็เลยพูดสวนขึ้นมาว่า
นั่นล่ะ มึงไปจ่ายค่าน้ำแข็งเขายัง เออ คุณไก่ก็เลยพูดขึ้นมาว่า
เฮ้ย กูยังไม่ได้จ่ายค่าน้ำแข็งนี่หว่า เออเดี๋ยวเขาจะตามมึงไปถึงกรุงเทพ
เหมือนคุณนกเหมือนพูดแซวเล่นเล่นประมาณนั้น

พอมาถึงกรุงเทพครับก็มารวมตัวกันที่ห้องของคุณไก่กัน
แล้วเพื่อนทุกคนก็ขอแยกย้ายไปตามหอพักของตัวเอง
แต่คุณนกครับเขาเหมือนเขาเพลียแล้วเขาขอนอนห้องคุณไก่คืนนึง
ปกติแล้วคุณไก่ครับเขาอยู่กับเหมือนคู่รูเมด
เหมือนสมัยนั้นเรื่องรักเพศเดียวกันเขายังไม่เป็นที่ยอมรับครับ

ก็เหมือนมีเป็นแฟนอยู่ด้วยกันผู้หญิงด้วยกันสองคน
คุณนกเล่าให้ฟังว่าคุณนกลงไปซื้อกับข้าว

แฟนของคุณไก่บอกคุณนกว่า
นก เมื่อกี้ มีคนมาถามหานกด้วย

เฮ้ย คุณนก
บอกว่าเฮ้ยรัชนกมีแต่อาจารย์มั้ง

แล้วอาจารย์จะมารู้ห้องไอ้ไก่ได้ยังไงวะ เขาใส่

แค่นั้นแหละครับ คุณนกกับคุณไก่มองหน้ากันหน้าเสียเลย อ่า
ท่าไม่ดีแล้ว รีบติดต่อเพื่อนๆทุกคนมารวมตัวกัน
เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็มารวมกันที่ห้องของคุณไก่ครับ
คุณนกกับคุณไก่เขาเล่าทุกอย่างให้เพื่อนๆฟัง อืม
ก็เลยตกลงกันว่าเฮ้ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปทำสังขทานให้เขากันดีกว่าว่ะ
มันท่าไม่ค่อยดีแล้ว ทุกคนก็ตกลงครับ
มีคุณปลาครับคุณปลาบอกว่าเฮ้ยพวกมึงจะนอนที่นี่กันใช่ไหม
พรุ่งนี้เช้าไปทำสังกฐานเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากูมาแล้วกัน
กูขอกลับห้องก่อนเพราะกูไม่ได้บอกแฟนกูไว้
คุณปาก็ขอแยกตัวจากไปครับ แต่ไม่ทันไรครับพี่แจ๊ค
เสียงเคาะประตูตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งเปิดประตูให้กูหน่อยเปิดประตูให้กูหน่อย
เสียงเสียงนั้นคือเสียงของคุณปาครับ อ้าว
คุณไก่ตกใจก็เลยไปเปิดประตูเอ้าไหนว่ามึงจะกลับไอ้พา
ก็เมื่อกี้กูเดินลงไปชั้นสองอะ ผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อส้มยืนดักกูอยู่

กูก็เลยวิ่งมานี่ไง ตอนนั้นทุกคนแบบหน้าเสียกันหมด
เย็นวันนั้นคุณนกบอกว่าเพื่อนคุณนกกับคุณนกไม่ลงไปกินข้าวเลย
ต้มมาม่ากินกันอยู่บนห้อง และเหมือนกิจกรรมของยามเย็นของวัยรุ่นสมัยนั้นนะครับ ครับ
ก็ดูฟังวิทยุดูละครหลังข่าวกัน

ก็ดูละครหลังข่าวไปอยู่ดีไฟก็ดับ

ก็มีฟ้าร้องคึมคำนิดหน่อย
คนมึงจะพูดทำไม ด่าที่คุณปาก็พยายามหาเรื่องอื่นมาพูดกัน พอคุยเรื่องอื่นกันไปสักพักครับ พี่แจ็ค เสียง มันดังเอียด เอียดมาหลังห้องของคุณไก่ เหมือน เดิมเลย แล้วห้องของไก่มันเหมือนเป็นกระจกเหมือนหอเก่ารุ่นเก่าๆสมัยเเออ เฮ้ย เหมือนเดิมเห รอ เออ ก่ามันก็เป็นเหมือนไม้แล้วก็เป็นกระจกเหมือนหกช่องเป็นไม้อะไรเงี้ย มันก็มีผ้าม่านปิด ฟ้า ครับอืม
ที่มันแลบๆมา มันมีแสงลอดเข้ามาใช่ไหมพี่มันเห็นเงาของคนยืนอยู่หลังห้อง ผมบ๊อบพี่ แค่นั้นแหละครับ มองหน้ากันแล้ว ครับ อืม อืม
โดดเข้าเตียงคุม โปงกันยัน เช้าเลย คุณนกบอกว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาครับ ทุกคนก็ตกลงกันที่จะไปวัดกัน ไปทำสังฆทาน พอทำสังฆทานเสร็จ คุณปาก็บอกว่าเฮ้ยมันคงไม่มีอะไรแล้วหรอมั้ง คงจบแล้วล่ะเดี๋ยวกูขอตัวแยกย้ายไปห้องกันทุกคนก็ตกลงกันครับ แต่ก่อเออ เออ เออ อืมครับ นที่จะกลับอะ คุณไก่เขาสวนขึ้นมาว่า ก็ควรที่จะจบแล้วล่ะ น้ำแข็งถังไม่กี่บาท นี่เราทำสังฆทาน อืม
มันคุ้มแล้วมั้งเหมือนพูดกวนๆนะครับพี่แจ๊คเหมือนพูดไม่ได้คิดอะ หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันครับคุณนกก็ไปหอพักของตัวเอง แต่ไม่ทันไรครับ ครับ
มากครับรีบไปหาคุณไก่ที่โรงพยาบาล พอคุณนกไปถึงครับคุณปาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว แล้วก็เพื่อนๆอีกสามคนก็ตามมา พอคุณนกไปถึงตอนนั้นอะ
แล้วสักพักคุณหมอก็เดินเข้ามาครับ
สบายใจได้คุณหมอบอกว่า

เดี๋ยววันนี้คุณหมอใส่เฝือกอ่อนให้ก่อน
แล้วพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะใส่เฝือกแข็งให้
เย็นก็กลับบ้านได้ล่ะไม่มีอะไร
คุณนกก็สบายใจขึ้นครับ

เมื่อตอนเย็นกูไปซื้อกับข้าว
แล้วขาที่กูจะเดินข้ามถนนกลับ

ยืนรอกูอยู่อีกฝั่งถนนฝั่งหนึ่ง

คุณนกคิดเลยอยู่ในใจว่าต้องโทรไปปรึกษาพ่อ

บวชเรียนมานานเหมือนแกจะมีวิชา

นกทิ้งเบอร์โทรศัพท์ที่โรงพยาบาลนะ

ขอเข้าห้องพระนั่งสมาธิหน่อย

เขาถึงจะตามมาเอาชีวิตพวกเราสามคนเลย

ก็นกไก่กับปลาไงสามคน

ใช่แค่น้ำแข็งกับโซดานะ ใช่ครับ

อะ คุณนกก็ได้เอาเรื่องพวกนี้

กลับบ้านไปที่บ้านกูไปหาคุณพ่อโดยด่วน

ในคืนวันที่สี่อะตอนเที่ยงคืนมันจะเป็นวันแรงของ
ทุกคนได้ฟังครับก็ตกลงกันว่าเอ้ย
ตัวรถเลยไม่ต้องรอไปบ้านไอ้นกกัน

แล้วก็กลับไปที่อุดรบ้านของนก
พอนกไปถึงวันรุ่งขึ้น
บ้านของของนกครับในตอนนั้นก็เป็นเหมือนบ้านสองชั้นชั้นล่าง

ก็สมัยก่อน สามสิบ ปีแล้วก็เป็นคนที่จะมีเงินพอสมควร

พอไปถึงบ้านบ้านของนกล้อมรอบด้วยสายสินหมดเลย
เหมือนกับคุณพ่อท่านเตรียมการอะไรไว้สักอย่างแล้ว

พอไปถึงคุณพ่อก็บอกให้จัดที่หลับที่นอนกัน

พ่อคุณนกบอกให้ทุกคนขึ้นไปห้องพระชั้นสอง

แล้วก็เหมือนเอาตู้มาบังเอาผ้าม่านอะไรมาบังเฉย ครับ

สามคืนเท่านั้นในการที่จะทำพิธี

จุดทูบจุดเทียนบริกรรมคาถาเสร็จ

สวดคาถาชินบัญชรจนจบ

เวลาประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมง

คุณพ่อก็บอกอย่างนั้นครับ
แล้วก็ให้ทุกคนเตรียมตัวทำพิธี

ทำไปเรื่อยจนคุณพ่อบริกรรมคาถาเสร็จ
สักพักก็ให้คุณนกและเพื่อน

คุณนบพูดให้ผมฟังว่าตอนนั้นน่ะ
มันเหมือนว่ามันลมมีลมพายุ

มันแรงมากเพราะด้วยความเป็นบ้านไม้พี่แจ๊ค
มันรับรู้ได้อยู่แล้วบ้านสมัยก่อนไม่ใช่ผนังสองชั้น
คุณนกก็เริ่มตกใจแล้วล่ะก็ได้แต่สวดไป สวดไปเรื่อย
ลมแรงจนถึงขั้นหน้าต่างที่ปิดอยู่มันเปิดออกมาดังปั้งครับ
แล้วก็เหมือนคนเอามือมาเคาะเหมือนเหมือนมาดึงครับปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งอย่างเงี้ย แค่นั้นแหละครับพี่แจ๊ค
ลมพัดเข้ามาแล้วเทียนดับ
คุณพ่อถึงกับสะบดขึ้นมาว่ามึงจะแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ เออดิ
แค่นั้นแหละครับแต่คุณพ่อเหมือนสังเกตเห็นสีหน้าลูกอะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวยังเหลือเวลาอยู่สองคืน ครับ
คืนนี้ไปนอนกันนะแล้วอย่าลืมสวดมนต์กัน

นอนกันครับแต่คุณนกบอกกับผมว่าตอนนั้นคุณนกเห็นคุณพ่อไม่ออกจากห้องพระเลย
เหมือนแกท่านทำพิธีอยู่ข้างในอะไรเกือบทั้งคืน อืม
หลังจากนั้นก็ผ่านพ้นคืนนั้นไปครับ วันต่อมาในคืนวันที่สอง อืม
ก็เหมือนเดิมครับขึ้นชั้นสองทำพิธีกัน เหมือนหนัง รีเพย์พี่แจ๊ค
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยครับ ประตูหน้าต่างเปิดปึ้งลมพัดเทียนดับ
แล้วอีกที่หนักกว่าเดิมที่พี่นกที่คุณนกสังเกตได้ ทูบอะครับ
มันเหมือนกับมีไดโว่มาเป่าแล้วลูกทูบมันเหมือนไหม้ลงเลยเลย
ตอนนั้นทุกคนตาค้างกันหมด คุณพ่อหน้าเสียไปแล้วครับ ครับ
ถ้าเกิดพรุ่งนี้มันไม่ได้อีกนะ ใกล้ๆเนี่ย วัดของหลวงปู่อะอยู่ไม่ไกลไม่เกินสองสามชั่วโมงก็ถึง
เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้จริงจริง พ่อจะพาไปหาหลวงปู่ ครับ
หลังจากนั้นก็ผ่านพ้นคืนนั้นไปอีกเช่นเคยครับจนเป็นคืนที่สาม
แต่คืนที่สามพี่แจ๊คยังไม่ทันได้เริ่มพิธีเลยครับ
คุณพ่อจุดทูบจุดเทียนจุดยังไงก็ไม่ติด
ไฟนะครับไฟแช็คเปลี่ยนสองอันสามอันเปลี่ยนเป็นไม้ขีดก้านก็ไม่ติด ครับ

คุณพ่อก็เลยบอกว่าไปเก็บข้าวเก็บของ
ตอนนั้นรถที่บ้านของคุณนกเป็นรถเก๋งรุ่นเก่าๆแต่สมัยนั้นก็คงไม่เก่านะครับครับ
ก็น่าจะไปกันได้ไม่หมดทุกคน
คุณพ่อของนกบอกว่าอย่างนั้นพ่อจะไปกับนกไก่กับปลานะ
อีกสามคนอยู่กับแม่ที่บ้าน และห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด

ตอนนั้นคุณนกเล่าว่า พอขึ้นรถไปครับ ฝนฟ้าก็ยัง ตกแรงอยู่ตลอดเวลา
ด้วยความกลัวครับเธอก็ลืมตาบ้างหลับตาบ้าง
แต่สิ่งที่คุณโน๊ตสังเกตได้คือ
เห็นคุณพ่อแบบปากงึมงำงึมงำบริกรรมคาถาอยู่ตลอดเวลา ครับ
แล้วทางก็เริ่มแคบขึ้นแคบขึ้น

อืม มาเหมือนแบบจับที่เปิดประตูรถอะพี่มือจับอะ เหมือนพยายามจะเปิดเข้ากึกกึกกึก กึก กึกกึก ประตูนี้แล้วเหมือนโดนวงไปประตูนี้ ประตูนี้เหมือนเดินรอบรถอยู่ครับ คุณนกแบบใจเสียมากแต่ยังโชคดีครับ อืม อืม อืม ครับอ่า

มันไม่คุ้นหูครับสวนขึ้นมาเลย ไล่ยางมาเป็นชั่วโมงเกือบชั่วโมงครับจนถึงเที่ยงคืน ในตอนนั้นตอนเที่ยงคืนน่ะพี่แจ๊คลมมันยังแรงอยู่เลยแต่สิ่งที่คุณนก

เสียงอี๊ดอี๊ดดังมาจากข้างหลังรถอะพี่แจ๊ค

คุณพ่อลงรถไปแล้วก็รอกกรทันทีเลย
พ่อดีที่ยังมีหลวงปู่ ที่คอยชี้แนะว่าเฮ้ยเรื่องราวมันน่าจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าหลวงปู่ไม่บอกว่าเฮ้ยไปเอาอะไรเข้ามาหรือเปล่าแล้วต้องกลับไปที่เดิมเรื่องนี้มันจะจบแบบไหนก็ไม่รู้ มันอาจจะไปจบอีกแบบนึงเลยก็ได้ อันนี้ฟังให้เป็นอุทาหรณ์ เรื่องของการไปเที่ยวครั้งนั้นน้ำพึ่งหครับ ใช่ครับพี่ครับ ใช่ครับ ยดเดียว จากจะไปเที่ยวกับเพื่อนให้มันมีความสุขกลายเป็นว่าหลังจากกลับมาทุกใช่พี่แจ๊ค

สวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับขอบคุณนะครับ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิวกับรายการสถานีผีดุใน playlist นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ